เราไปเอาใจช่วยแล้วไปดูกันหน่อยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า
คือได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะชาวรัสเซีย
คือเขาหายตัวไปออกจากที่พัก
จริงหายไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงดึกของคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับ

ไปดูเรื่องนี้ก่อนหน่อยเพราะเห็นบอกว่านักท่องเที่ยว
คนนี้เขามีอาการหลงลืมแล้วก็เหมือลอยด้วย
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สาคูที่จังหวัดภูเก็ตรับแจ้ง
ช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
นะคะบอกมีนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียนี่แหละ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวอิเลน่า รัชเชนโก

บอกว่ามีอาการหลงลืมเหม่อลอยด้วย
หายตัวไปไหนหายตัวออกจากที่พัก
เธอเนี่ยเข้าพักมาเมื่อวันที่สิบหกตุลาคม
มีการเปิดห้องพักเอาไว้สามห้อง
จริงมีกำหนดกลับในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
มีคนไปเห็นเธอครั้งสุดท้ายอยู่ที่ไหน

ของคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลา ตอนนั้นเนี่ยเธอเดินข้ามถนนหน้าโรงแรมมาที่ต้นนะคะ
คือต้นเตยริมหาดห่างจากโรงแรมประมาณสักห้าสิบเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็พยายามค้นหาและไปเจออะไร
ไปเจอรองเท้าผ้าเช็ดตัวและขวดน้ำดื่ม
ซึ่งถูกวางทิ้งไว้อยู่แถวริมหาดค่ะ
เมื่อคืนนี้ทางด้านของท่านรองผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณอนุภาพรอดขวัญ
ก็มีการไปประชุมวางแผนร่วมกับทีมค้นหา
มีตำรวจท่องเที่ยวฝ่ายปกครองกำนันหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พยายามช่วยกันระดมกำลังค้นหาตามจุดต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกเองทางทะเลแต่ยังไร้วี่แววค่ะ
จนล่าสุดเช้าวันนี้นะคะนายบัญชาธนูอินค่ะนายอำเภอถลาง
กับตำรวจและทีมค้นหานับหนึ่งร้อยนายเลยทีเดียว
เขาทำการเปิดศูนย์เฉพาะกิจเพื่อค้นหานักท่องเที่ยวสาวรายนี้
วางแผนการค้นหาแบ่งออกเป็นสองส่วนคือทางบก
ทั้งบกแบ่งกำลังเป็นสามชุดจะค้นหาตรงบริเวณหาดในทอน
หาดหินกรวยหาดกล้วยตรงบริเวณที่เป็นเนินเขาภูเขา
ตรงแคมป์คนงานตรงปางช้างส่วนทางน้ำทางทะเล
มีตำรวจน้ำภูเก็ตกองทัพเรือภาคสาม
และกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตออกค้นหาเช่นกันค่ะ
ตามชายหาดต่างๆโขดหินต่างๆที่คาดว่าน่าจะเจอตัว
และถ้าเกิดว่ามีท่านใดนะคะหรือประชาชน
ใครไปพบเห็นหรือสามารถแจ้งเบาะแสเธอได้
เห็นบอกว่าครอบครัวกับญาติมีรางวัลให้ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์
หรือถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น บาทด้วย

ใครพบเจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้อายุ ห้าสิบ กว่าเป็นชาวรัสเซีย
แจ้งได้ทุกโรงพักในพื้นที่ภูเก็ตนะฮะ